ดิฉันก็มีความคืบหน้าคดีที่คนแก่ถูกฆ่านะคะ
เป็นพ่อเท่าวัยเจ็ดสิบสี่นอนเฝ้าควายอยู่
อยู่ดีก็ถูกแทงจนเสียชีวิตอยู่ที่กระท่อมค่ะ
ล่าสุดเนี่ยตำรวจหนองคายก็ลงพื้นที่ไปเพื่อหาหลักฐานนะคะ
ตอนนี้ทางตำรวจบอกว่าได้หลักฐานจนใกล้จะรู้ตัวคนร้ายละ
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรท่าบ่อจังหวัดหนองคายเขาไปดูที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ที่นายด้วงชัยชมพูอายุเจ็ดสิบสี่ปี
ถูกแทงที่หน้าอกไปหนึ่งแผลจนเสียชีวิต
ที่หน้ากระท่อมเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองค่ะ
พันธุ์ตำรวจรีกุลโรธปฐุมสารวัตรสืบสวน
ตำรวจภูทรท่าบ่อเขาก็ไปตรวจสอบหาหลักฐานนะคะ
ไปเก็บโลหะปลายแหลมเจอในที่เกิดเหตุแล้วค่ะ
คาดว่าอันนี้ล่ะที่คนร้ายใช้เป็นอาวุธ
แล้วก็ไปเจอก้นบุหรี่
ก็ต้องนำไปตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะ
แล้วก็มีการสอบปากคำพยานแวดล้อม
เพื่อใช้เป็นเบาะแสในการติดตามจับกลุ่มคนร้ายค่ะ
ตำรวจบอกว่าจากการสอบสวนวันเกิดเหตุ
มีคนไปตัดไม้ที่กระท่อมนาของผู้ตาย
ช่วงเย็นก็พากันดื่มเหล้ากับผู้ตาย

ตำรวจก็เลยตรวจยึดเสื้อผ้าของผู้ต้องสงสัย
เสื้อผ้าของผู้ตายยึดเลื่อยโซ่ยน
พร้อมอุปกรณ์สำคัญก็คือเลื่อยตะใบหางหนู
ซึ่งลักษณะเรียวยาวประมาณ สิบห้า เซนติเมตร
มันใกล้เคียงกับความลึกของแผลที่ถูกแทง
ก็จะต้องส่งไปให้พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นการทะเลาะกันในวงเล่า
เนื่องจากว่าผู้ตายเนี่ยพูดจาโผงผาง
ถ้าดื่มเหล้าเข้าไปอาจจะพูดจารุนแรง
ก็เลยทะเลาะกันเกิดเหตุบันดาลโทษะ
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยทรัพย์สินอะไรเงินที่อยู่ที่ตัวไม่หายไปเลยนะคะ

ญาติพี่น้องของผู้ตายก็นิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณค่ะ

ก็จะทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกลับบ้าน

น้องสาวของผู้ตายบอกว่าพี่ชายเป็นคนดี
ไม่เคยมีเรื่องกับใครไม่รู้ทำไมใครมาฆ่า
ฟังเสียงน้องสาวของผู้ตายนะคะนางชุ่มโคตรชมพูค่ะ
จากอันนี้บอกบ่บ่คิดว่าสิสงสัยผู้ใดแล้วก็เพราะว่าในในในโซนนี่น่ะ มันรับรองน้ำกันเบิดดีเบิดบ่ได้นั่นผิดเถียงกันจักเที่ย น้ำมูนี่มาก็ขึ้นมาก็ย้ายกินเขาวแล้วบ่ถามกันธรรมดา
ตำรวจก็ขออายัดศพในด้วง
ส่งให้แพทย์นิติเวชผ่าชนะสูตรพลิกศพอย่างละเอียดนะคะ
เพราะว่ายังสงสัยเรื่องของอาวุธที่ใช้สังหาร
ตอนแรกนึกว่าเป็นมีดปลายแหลม
แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นของแหลมที่ยังไม่รู้ชนิดนะคะ
ก็ต้องไปเปรียบเทียบกับรอยบาดแผลค่ะ

ว่าจะได้ตัวคนร้ายมาดำเนินคดีเร็วนี้นะคะ
สาเหตุก็ยังไม่สรุปได้แน่ชัดว่าเกิดจากอะไร

เป็นคนดีไม่เคยมีเรื่องกับใคร แต่ถ้ามันเป็นไปตามหลักฐาน ใช่ค่ะ
ว่าข้อสันนิษฐานเบื้องต้นว่าสืบเนื่องจากวงเล่าจริงเนี่ย
อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียใจมากที่ต้องมาตายกันเพราะเรื่องแบบนี้นะครับ